สืบเนื่องจากดราม่าที่เกิดเป็นเรื่องเป็นราวกันมา สาม วันแล้วนะคะ
ที่มีคนไปจอดรถขวางหน้าบ้านคุณป้า
เพราะว่าไปซื้อของที่ตลาดเสรีวิลล่า

จริงแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังปัญหาที่แท้จริงเนี่ย
มันคือกรณีเรื่องของการสร้างตลาด
คุณป้าเองก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงแล้วก็ร้องเรียน

เพราะว่าย่านที่เขาอยู่เป็นย่านอยู่อาศัย

มีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
เรื่องนี้ปปชเขาก็ลงไป

สำหรับข้อร้องเรียนของคุณป้าทั้งสองท่าน
แล้วปรากฏว่ามีมูลตามคำร้องนะคะ
ซึ่งก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว

ถ้าพบว่ามีความเชื่อมโยงกับฝ่ายบริหารของกรทม
ก็จะตรวจสอบคือไล่บี้ให้หมดเลย

ต้นเหตุจากเรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้าน
ทำให้เราได้เห็นถึงปัญหาที่แท้จริง
ปัญหาที่ใหญ่จริงที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปชเปิดเผยเลยบอกว่า
ตอนนี้ปปชตั้งองค์คณะไต่สวนข้อเท็จจริงแล้ว
ซึ่งหลังจากแสวงหาข้อเท็จจริงก็พบว่ามีมูล
โดยเจ้าหน้าที่เขตประเวทที่ถูกร้องเรียนเนี่ย

แต่หลังจากนี้ก็จะสืบขยายผลไปค่ะ
ถ้าข้อมูลมีความเชื่อมโยงกับฝ่ายบริหารของกรทม

ด้านเฟซบุ๊กเดี๋ยวเจ๊เต่าจะเล่าให้ฟัง

มีการนำความเห็นของผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง

ของนางสาวบุญศรีแสงหยกตรการ

ที่ประสบมากับตัวหลังจอดรถขวางหน้าบ้านนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเองเนี่ยเคยจอดรถขวางหน้าบ้านคุณป้า
เพราะต้องไปทำธุระส่งของแถวนั้น
สักพักมีคนในบ้านออกมาบอกว่า
ช่วยเลื่อนรถหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมีรถเข้าออก
ป้าไม่ได้ว่าอะไรเลยขอแค่อย่าจอดขวางประตู
ซึ่งทางเจ้าของโพสต์ก็เลื่อนให้ค่ะ
สักพักปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณ อืม
มีแม่ค้ามาถามค่ะว่าเลื่อนให้ทำไม

ก็แค่เลื่อนรถมันก็ไม่มีปัญหาอะไร

แล้วก็ติดแฮชแท็กบอกว่าทีมป้า
แสดงว่าแม่ค้าก็ตั้งแง่ไว้อยู่แล้ว
คือเชื่อว่าด้วยความที่พอมันมีคดีความร้องเรียนกันมาสิบปีเนี่ย

ก็เลยอาจจะขัดข้องหมองใจกันบ้าง
เหมือนแบบว่าเนี่ยฉันมาแล้วมาให้กำลังใจคุณป้า

แล้วก็โพสต์ว่าเนี่ยฉันมาถึงหน้าบ้านคุณป้าแล้วแบบนี้ฮะ

เหมือนเป็นการแบบที่ถ่ายภาพไปแล้วเรียบร้อย
อยากให้กำลังใจคุณป้าด้วยการมาที่บ้านอย่างนี้หรอคะ